เคยมีปัญหาไหมคุณผู้ชมเวลาจะใส่บาท

ตื่นสายนิดเดียวนะแปดโมงครึ่งไปหมดแล้ว

แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพระรูปนี้สิบโมงกว่า
ยังรอรับใส่บาทอยู่เลยแต่พวกพระทหารไม่เอานะ

ที่นี่เขาไม่มีเวลาใส่ข้าวเข้าใจ
เขาจะใส่แต่ปัจจัยห้าบาทสิบบาท
ค่นั้นละโยมจ้า ใช่เพราะ
หนูก็บอกว่าหนูหนูไม่เคยเห็นพระที่ไหนอะเที่ยงแล้วเขายังบิณฑบาตหรือว่าสิบโมง ไม่ใช่

อยู่ที่นี่สามสี่ปีหนูก็เห็นตลอดไงแต่หนูก็เห็นแค่เฮ้ยแปลกนะ

อาจารย์ถึงต้องห้อยห้อยเพราะอะไรหรือเปล่าที่ห้อยเพราะว่าอะไรป่ะ
เพราะว่ากันกันคอรหาแล้วกันญาติโยมถามเรื่อง
นี่ห้อยโชว์เลยคุณผู้ชมฮะ เออ นี่
แต่ถึงห้อยแบบนี้ชาวบ้านก็สงสัยว่า
หลวงพี่ นิกายไหน นี่นิกายไหน
เพราะปกติจะเห็นว่าพระเนี่ยนะพอสักแปดโมงเช้า
ต้องกลับวัดแล้วเตรียมฉันเช้าแล้ว
ฉันพระทหารเช้าที่รับใส่บาทมา

ตอนแรกเถียงด้วยนะเถียงคารวาสด้วยบอกไม่ใช่เที่ยงสิบโมงกว่าเอง
สอง เอาคลิปนี้มาโพสต์กับข้อความว่าใส่สบงแล้วทรงรับแต่ปัจจัย
บินก็ไกลไปไหนมีรถรับส่ง
แล้วก็เขียนไว้ว่าโลกะวัชชะความสง่างามสำรวม
แต่เพจไม่ได้บอกนะครับคุณผู้ชมว่าพระรูปนี้มาจากวัดไหน
แต่ชาวเน็ตเขาตั้งข้อสังเกตว่า
น่าจะเป็นวัดแห่งหนึ่งในตำบลคลองน้ำใสอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วครับ
อย่างไรก็ตามเนี่ยเดี๋ยวต้องให้เป็นหน้าที่ของพระวิญญาธิการ
หรือพระสังคาธิการนะครับที่เป็นผู้ปกครองคณะสงฆ์ในพื้นที่

เพื่อไม่ให้ไปกระทบถึงภาพรวมของพุทธศาสนานะครับ